ความคืบหน้าในเรื่องนี้ สี่สิบแปด วันที่เซลแมนหายตัวไป
เรายังไม่พบเบาะแสต่างเพิ่มเติม

แล้วก็ไปแกะรอยเหตุการณ์นี้พร้อมกันจากรายงานค่ะ

เบิร์ดเซลแมนตัดสินใจเล่าให้พ่อฟัง
ถึงความรักซ้อนที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนใหม่

สัปดาห์ต่อมาเขาก็มีปากเสียงกับภรรยา
แล้วตัดสินใจเก็บเสื้อผ้าออกจากบ้าน

แล้วมาขอแยกลงที่ถนนบรมราชชนนี
เพื่อไปหาหญิงสาวคนสนิทชื่อมิ้ว
ธันวาคมเพื่อนร่วมงานให้ข้อมูลว่า

พบข้อมูลโอนเงินให้กับภรรยาจำนวนสามร้อยบาท
และช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบเก้านาที
เขาได้สนทนากับภรรยาผ่านแอปพลิเคชันไลน์
โดยชวนกันกลับบ้านที่จังหวัดสุพรรณบุรีช่วงปีใหม่

ขอพักกับรุ่นน้องที่ทำงานให้สบายใจก่อนระหว่างนี้

ซึ่งอาจถือว่าเป็นช่วงวิกฤตที่เกิดขึ้น
เมื่อเบิร์ตเซลแมนโทรหาเพื่อนรุ่นน้องชื่อโอ๊ต
แล้วระบุว่ามิ้วหญิงสาวคนสนิทเป็นนางนกต่อ
หลังจากนั้นก็โทรหาหัวหน้างาน
ใช้ระยะเวลา สิบเจ็ด นาทีเพื่อขอความช่วยเหลือ
เสียงที่ลอดผ่านสายโทรศัพท์คาดเดาได้ว่า
เขากำลังวิ่งหนีบางสิ่งบางอย่างอยู่

ก่อนที่จะมีการแชร์โลเคชั่นผ่านไลน์
ซึ่งพิกัดคือหน้าบ้านเลขที่หนึ่งทับเจ็ด
ซอยบรมราชชนนี เจ็ดสิบแปด แยก ห้า
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของมิ้วเพียงสามร้อยเมตร

มิวได้โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวว่าถูกชายบุกข่มขืน

แต่โชคดีที่เพื่อนบ้านมาช่วยไว้ได้ทัน ยี่สิบสอง ธันวาคม ภรรยาติดต่อผ่านแอปพลิเคชันไลน์อีกครั้ง แต่ไม่มีการตอบกลับของสามี วันรุ่งขึ้น
ภรรยาตัดสินใจใช้เฟซบุ๊กส่วนตัวของสามีโพสต์ข้อความตามหา
โอ๊ตเพื่อนรุ่นน้องที่ทำงาน

ซึ่งทำงานอยู่บริษัทไฟแนนซ์
จึงเดินทางไปยังที่ทำงานของสามี

เบิร์ตและมิ้วมีความสนิทสนมกันมากกว่าเพื่อนร่วมงาน
ซึ่งในวันนั้นมิ้วเองก็โทรเข้ามายังที่ทำงาน

ทำให้มิ้วได้คุยกับภรรยาของเบิร์ตผ่านโทรศัพท์เป็นครั้งแรก
โดยเธอยอมรับให้ที่พักกับเบิร์ตจริง

เนื่องจากเธอเองก็มีสามีแล้วและเป็นทหารด้วย

มิ้วก็ได้โทรหาพ่อของเบิร์ตระบุว่า

แต่เบิร์ตวิ่งหนีทหารและตำรวจออกไปจากบ้านของเธอ

มิ้วเข้าแจ้งความโดยให้ข้อมูลกับตำรวจว่า
ฝ่ายชายไปอยู่ที่บ้านเมื่อวันที่สิบเก้าธันวาคม
พอช่วงเวลา สิบเอ็ด โมงของวันรุ่งขึ้น
ฝ่ายชายได้นำยาไอซ์ออกมาเสพ

แต่ฝ่ายชายกลับมีอาการแปลกไป

พร้อมกับนำโทรศัพท์มือถือและเงินสดของเธอติดตัวไปด้วย

เธอสามารถจับสัญญาณโทรศัพท์ของตัวเองที่หายไปได้
อยู่กลางซอยบรมราชชนนี เจ็ดสิบ

เธอก็ได้โทรหาพ่อของฝ่ายชายอีกเป็นครั้งที่สอง

ฝ่ายชายได้มาอาศัยนอนอยู่ห้องเดียวกับเธอสองวันหนึ่งคืน
แต่ไม่มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาว
ก่อนจะเดินออกไปจากบ้านเพื่อเรียกแท็กซี่
และขอให้พ่อช่วยชดใช้ค่าเสียหายทั้งทรัพย์สินภายในบ้านที่พัง

มิ้วโทรหาพ่อของเบิร์ตอีกเป็นครั้งที่สามโดยระบุว่า

และจะช่วยตามหาฝ่ายชาย

ภรรยาเข้าแจ้งความให้ช่วยตามหาสามีที่หายตัวไปแล้วกว่า ยี่สิบ วัน

ครอบครัวและภรรยาเดินทางเข้ามาร้องเรียนกับทีมรายการรถปลดทุกข์
ก่อนที่เรื่องนี้จะถูกนำเสนอเป็นประเด็นข่าวครั้งแรก

ตำรวจก็ได้เชิญตัวมิ้วมาสอบปากคำ
ซึ่งผลการสอบไม่เป็นที่เปิดเผย

ตำรวจพยายามหาหลักฐานโทรศัพท์ที่มิวอ้างว่าถูกขโมยไปแต่ไม่พบ
แต่กลับพบมีสัญญาณโทรศัพท์ของเบิร์ตอีกครั้ง
อยู่ที่คนขับรถจักรยานยนต์รับจ้าง

ซื้อโทรศัพท์ต่อจากพนักงานดูแลต้นไม้ของกทม.

อยู่ที่เกาะกลางถนนบรมราชชนนีหลังต่อหม้อที่หนึ่งสี่
พร้อมเงินสด สองหมื่น บาทและยาไอซ์อีกสองถุง
จึงนำโทรศัพท์ไปขายและนำเงินมาแบ่งกัน
สามกุมภาพันธ์ตำรวจเชิญตัวนายทหารคนสนิทของมิ้วมาสอบปากคำ
ขณะที่ตำรวจค้นหาร่างของเบิร์ตเซลแมน
บริเวณสวนร่มเกล้าชาวทางตามเบาะแสของคนตกปลา
พบรองเท้าชายหนึ่งข้างพร้อมกับซองยาปฏิชีวนะ
ซึ่งภรรยาครอบครัวรวมทั้งมิ้วเองไม่ยืนยันว่า

แต่มิ้วให้ข้อมูลว่าซองยาปฏิชีวนะคือยาแก้อักเสบ

เนื่องจากสังเกตเห็นมักพบซองยาชนิดนี้เสมอ

สามีจะพกแต่ยาแก้แพ้เท่านั้น
กุมภาพันธ์นักประดาน้ำจากมูลนิธิปอเต็กตึง
งมพบชิ้นส่วนกระดูกที่บ่อน้ำ

แต่ไม่ยืนยันว่าเป็นกระดูกของมนุษย์
ขณะที่ตำรวจเชิญพ่อของผู้สูญหายมาให้ปากคำเพิ่มเติม
และสอบเครียดภรรยาของเบิร์ตเซลแมน ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน